ต่อกันที่เรื่องของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
มีการจัดโครงการในการปูพื้นฐานด้านการทำธุรกิจให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับ
และเรื่องของแผนธุรกิจที่มีการคิดค้นมานั้นสามารถดึงดูดนักธุรกิจต่างชาติได้มากขึ้นด้วยครับ
นักเรียนนักศึกษาที่ผ่านเข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้ายที่ชนะการประกวดแผนธุรกิจ
โครงการต่อยอดเพื่อปูพื้นฐานและพัฒนาศักยภาพในการทำธุรกิจ
ก่อนจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการอย่างเต็มตัว
ผู้เข้าร่วมจะได้รับคำแนะนำจากวิทยากรหน่วยงานของรัฐเอกชน
เนื่องจากว่านักเรียนนักศึกษาหันมาสนใจทำธุรกิจเป็นของตัวเองเพิ่มมากขึ้น
แม้จะมีไอเดียที่หลากหลายแต่ว่ายังคงขาดประสบการณ์
หากได้รับความรู้และขัดกล่าวให้ดีขึ้น
จะเป็นการดึงดูดให้กับนักลงทุนสนใจและก็มาร่วมลงทุนมากขึ้นนั่นเองครับ
ของไลน์๔๐นะครับบริษัทรัฐบาลรัฐบาลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
พอเราส่งเสริมให้เด็กมีความรู้สร้าง business plan แล้ว
เราก็ต้องหาโอกาสให้เด็กที่ว่าจะนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอด
มีแผนการลงทุนในอนาคตอาจจะเป็นผู้ประกอบการเองหรือร่วมลงทุนกัน
หรือนักลงทุนญี่ปุ่นหรือจากต่างประเทศ

เทรนด์ของธุรกิจที่น่าสนใจในปัจจุบันก็คือ
ธุรกิจด้านการแพทย์ผู้สูงอายุแล้วก็เทคโนโลยี
แต่ว่าต้องมีเครื่องมือที่ช่วยในการประกอบธุรกิจ

รวมทั้งวิธีการแก้ปัญหานำไปสู่กลุ่มเป้าหมาย
แล้วจึงค่อยเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าและบริการ
ด้วยการจดสิทธิบัตรและต้องมีตัวชีวัตรที่ชัดเจน
เพื่อคำนวณต้นทุนซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญใน